คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปพบศพผู้หญิงถูกฆ่าเปลือยนะคะ
แล้วก็จากการสืบสวนสอบสวนจนกระทั่งทราบตัวคนร้ายชื่อว่านายอาร์ต
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นย่านปฐุมธานีนายอาร์ตหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้น
หนีไปที่จังหวัดชนบุรีแล้วหนีต่อไปที่ลบบุรี
สุดท้ายโดนตำรวจรวบตัวได้ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ขณะที่ตำรวจตามไปรวบตัวเนี่ยนะนายอาร์ตซดยาฆ่าย่า
หวังฆ่าตัวตายหนีความผิดไปสองขวดแต่ ยังไม่รับค่ะ ไม่ตาย
ไม่ตายนะคุณผู้ชมตำรวจบอกว่าตอนนี้นายอาร์ตเนี่ยอาการดีขึ้นแล้ว
สามารถให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แล้ววันนี้ช่วงสายค่ะ
ตำรวจสพด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมาพร้อมด้วยตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์
จังหวัดปฐุมธานีก็เลยเดินทางไปขอรับตัวนายอาร์ตชื่อจริงว่า
นายเถลิงศักดิ์สุขวารีจากโรงพยาบาลด่านขุนทศ
แล้วก็นำตัวไปขึ้นรถตู้ของตำรวจที่บริเวณประตูด้านหลัง
มีตำรวจหลายนายควบคุมตัว

เนื่องจากว่านักข่าวของเราสังเกตสีหน้าค่าตาของนายอาร์ต
ผู้ต้องหารายนี้หน้าตาเครียดเลยค่ะ
จากนั้นตำรวจนำตัวผู้ต้องหา
เพื่อรอทำการลงบันทึกประจำวัน
เกี่ยวกับการควบคุมตัวการส่งตัวผู้ต้องหา

หลังจากการลงทึกประจำวันเสร็จสิ้น
ก็มีการควบคุมตัวแล้วก็ส่งตัวผู้ต้องหา
เจ้าหน้าที่ก็รีบควบคุมตัว
ขึ้นรถตู้ของตำรวจโรงพักประตูน้ำจุลาลงกร

โดยมีรถตราโล่ของสพด่านคุณทศ
ขับตามไปด้วยไปส่งในท้องที่ที่เกิดเหตุ

ทีนี้ย้อนให้คุณผู้ชมฟังกันหน่อยสำหรับคดีฆ่าโหดครั้งนี้
กรณีที่ผู้ต้องหาก็คือนายอาร์ตเนี่ย

ผู้ตายก็คือนางสาวเพ็ญพิมลบุญช่วยเหลือหรือว่าเปิ้ล
ตอนที่ไปพบศพเนี่ยสภาพผู้ตายคือเปลือยกาย
ถูกมัดมือมัดเท้าด้วยสายไฟสีดำ
แล้วก็ใช้ผ้ามัดปากไว้
จุดพบศพก็คือภายในห้องพักแห่งหนึ่ง
ซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบ อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุเสร็จสิ้น
ก็หนีไปหลบซ่อนตัวที่พัทยาชนบุรี
หลังจากนั้นหนีต่อไปที่ลบบุรี
ก่อนที่ตำรวจจะมาควบคุมตัวได้ที่อำเภอด่านคุณทศ
จังหวัดนครราชศรีมาอย่างที่บอกไป
ระหว่างที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวเนี่ย
ผู้ต้องหาเองเนี่ยก็กลัวความผิดนะครับ
ยายามที่จะซดยาฆ่าย่าฆ่าตัวตายแต่ก็รอดนะคะ